มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดปฐุมธานีอันนี้เป็นนุ่มกระบะหัวร้อนนะคะ
โมโหถูกบีบแตร่เตือนทีนี้เขาบีบแตร่เตือนเพราะอะไร
เพราะคุณเล่นถอยแบบคือถอยไม่เบรกเลยถอยวืบมา
กลัวไม่เห็นเกือบจะมาชนรถแท็กซี่ที่อยู่ข้างหลัง

แต่ปรากฏว่าตัวเองถูกบีบแต่เตือนไม่พอใจ
ลงจากรถไปสาวหมัดใส่ลุงแท็กซี่เนี่ยโอ้โหยับเลยนะคะ
คือโมโหโดนบีบแต่ สาวหมัดเลือดอาบหน้าเลยนะเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะช่วยตามหาผู้ชายในภาพเสื้อสีน้ำเงินแขนยาวคนนี้ค่ะ
เขาทำร้ายร่างกายแล้วหนีมากับผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
เหตุเกิดที่ตลาดรังสิตแท็กซี่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วหนีค่ะ
ใครรู้จักผู้ชายในคลิปนี้แจ้งตำรวจให้หน่อยนะคะ
นางสาวนัทนารินแก้ววันทาค่ะเป็นคนโพสต์คลิป
แล้วก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะบอกว่าเขาก็ออกจากตลาดขับมาเรื่อยตามถนนวันเวย์
ขณะนั้นมีรถคันหนึ่งต้องการจะออกจากช่องจอด
ทีนี้เธอมองเห็นแล้วว่ารถกระบะคันก่อเหตุเนี่ยขับเลยไปแล้วประมาณครึ่งตัวรถ
แต่กระบะถอยรถมาทันทีคือจะรีบมาเสียบก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ
ทีนี้รถแท็กซี่ของผู้เสียหายมันจอดอยู่ด้านหลังของรถกระบะค่ะ
คุณลุงคนขับแท็กซี่เขาก็เลยเตือนนะคะเพราะรถกระบะเนี่ยถอยยาวมาเหมือนกับจะมาพุ่งชนเลย
จากนั้นคนก่อเหตุก็เปิดประตูออกมาจะเอาเรื่องคุณลุงขับรถแท็กซี่
โดยมีรอปภของตลาดเข้ามาห้ามเธอก็เลยใช้มือถือเนี่ยถ่ายเอาไว้เนี่ยค่ะคุณลุงสภาพ

นายสวงทองชิดคนขับแท็กซี่ซึ่งเป็นผู้เสียหายคนนี้เนี่ยนะคะอายุหกสิบหกปีแล้ว
เขาบอกว่าตอนนั้นกำลังจะหาซื้อข้าวไปกินกับหลานโอ้โหดูตาปูดเลยอะ
ขับวนหาที่จอดอยู่และรถกระบะที่อยู่ข้างหน้าถอยมาเร็วมาก
ก็ตกใจก็บีบแตร่เตือนไปสองครั้งคนขับกระบะหยุดรถค่ะ
แล้วเปิดประตูรถเดินมาหาเลยแล้วบอกว่าไปด่าเขา
จากนั้นคนขับกระบะก็ชกมาที่ใบหน้า ตัวเองยืนยันนะ
บอกว่าไม่ได้ไปด่าไปว่าอะไรเลยคือแค่บีบแต่เตือนเฉยค่ะ
ฟังเสียงของคุณลุงหน่อยค่ะ
คุณลุงบอกโชคดีนะโดนข้างเดียวไม่โดนอีกข้างนึง

ล่าสุดตำรวจสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์แกะรอยแล้วก็พบตัวค่ะ
มีการกดดันจนผู้ก่อเหตุยอมเข้ามอบตัวแล้ว
ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายกับคนขับรถกระบะ
ที่ทำร้ายร่างกายคุณลุงที่ขับรถแท็กซี่แล้วนะคะ
สงสารคุณลุงอะตาปิดเลย